ไปดูความคืบหน้าคดีของน้องชายแดนนะครับน้องชายแดนเด็กชายถัปกรณ์ทรัพย์สิน
วัยสิบห้าปีที่คุณพ่อไปแจ้งความกับตำรวจสภ.เมืองนครสวรรค์ ค่ะ
ขอให้สอบสวนเจ้าของสถาบันกวดวิชาเข้าโรงเรียนเตรียมทหารอ่า
ที่อยู่ที่อำเภอเมืองนครสวรรค์ที่ลูกชายไปเรียนกวดวิชาอยู่ด้วย อยู่แบบอยู่ประจำเลยนะครับ
อาศัยอยู่เลยเพื่อเตรียมตัวสอบเป็นนักเรียนในร้อยนักเรียนเตรียมทหารนะครับ
แต่กลับถูกทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
ซึ่งพ่อเชื่อว่าไม่ใช่อุบัติเหตุ ต้องถูกทำร้ายนะครับ
สถาบันกวดวิชาแห่งนี้นะครับสถาบันกวดวิชาเตรียมทหาร
ชื่อว่าอ่าสถาบันกวดวิชาบ้านพี่นัท อืม
ตำบลวัดไซอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์
เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบแล้วพบว่าไม่ได้จดทะเบียนเปิดเป็นสถาบันกวดวิชาอย่างถูกต้องตามกฎหมายด้วย ค่ะ
เจ้าของสถาบันกวดวิชาบ้านพินัท ชื่อว่านายนัทพลถาวรพิบูลอายุยี่สิบเจ็ดปี
เขาก็อยู่ที่นี่กับภรรยาแล้วก็แม่ยาย นี่ฮะคนนี้ฮะ
นี่เป็นวันแรกที่มีข่าวแล้วก็ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวี ค่ะ
บอกว่าเด็กก็เล่นกัน แล้วน้องก็เลยบาดเจ็บ
พาไปโรงพยาบาลแล้วก่อนจะอาการหนักในวันต่อมา
ตกลงครับเมื่อช่วงเช้ามืดวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ
นำกำลังไปที่บ้านหลังนี้ที่เป็นสถาบันกวดวิชาบ้านพี่นัท
แล้วก็ไปควบคุมตัวนายนัทพลถาวรพิบูลเจ้าของสถาบันกวดวิชา
พร้อมกับภรรยาและแม่ยายนะฮะภรรยาคือนางสาวพีรณาพระแสน
แม่ยายชื่อว่านางสาวนงลักษณ์พระแสนไปดำเนินคดี
หลังจากที่ได้สอบปากคำผู้ที่อยู่ในบ้านหลังนี้ทั้งหมดเรียบร้อยหมดแล้ว
โดยเฉพาะเด็กที่มาเรียนกวดวิชาอยู่ที่นี่พร้อมกับน้องชายแดน
พบว่านายนัทพลมีส่วนร่วมกับลูกศิษย์ที่เป็นนักเรียนกวดวิชาอีกสี่คน
ทำร้ายร่างกายน้องชายแดนจนบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิต อืม
แจ้งข้อหานะครับก็คือร่วมกันทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ผู้นั้นถึงแก่ความตายนะครับ
แต่ว่านายนัทพลยังให้การปฏิเสธนะฮะ
แล้วก็อยู่ในขั้นตอนของการให้ทนายความช่วยยื่นเรื่องขอประกันตัว นี่ฮะ
เมื่อช่วงเช้ามืดนะครับตำรวจชุดสืบสวนสพเมืองนครสวรรค์
ยังนำตัวเด็กชายหนึ่งในสี่นักเรียนที่ร่วมกันทำร้ายร่างกาย
เด็กชาย ถัปกรณ์หรือว่าน้องชายแดน พาไปชี้จุดค้นหาไม้เบสบอลที่ใช้
ทำโทษเด็กแปดอันด้วยนะฮะเพราะว่าหลังจากที่ใช้ไม้เบสบอลนี้
ทำร้ายร่างกายน้องชายแดนแล้วทั้งหมดก็เอาไปทิ้งเพื่อทำลายหลักฐาน
บอกว่าเนี่ยคือมีเด็กที่เขายอมรับสารภาพนะ

ประกอบสำนวนคดีแต่ไม่เจอนะฮะหาไม่เจอนะครับ ส่วนความคืบหน้าทางคดีนายอัธพรสิงหวิชัย
ผู้ราชการจังหวัดนครสวรรค์ พลตมตรีดำรงเพชรพงศ์
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครสวรรค์ รวมทั้งภูมิกับการสพเมืองด้วยนะครับ
ชุดสืบสวนด้วยวันนี้ได้ประชุมติดตามความคืบหน้าคดี
แล้วก็นำตัวนายนัทพลมาสอบปากคำเพิ่มเติมนะฮะวันนี้ก็สอบอยู่สิบห้านาทีด้วยกัน
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครสวรรค์บอกว่า เจ้าหน้าที่ได้สรุปการสอบสวนอย่างละเอียด
ทำให้ทราบว่าคำให้การของผู้ต้องหาในชั้นแรก ไม่สอดคล้องในหลายส่วนกับสภาพบาดแผลของน้องชายแดน
แล้วเจ้าหน้าที่ไปตรวจค้นบ้านของผู้ต้องหาได้พยานหลักฐานที่ชัดเจนหลายอย่าง
เป็นเหตุให้ออกหมายจับผู้ต้องหาทั้งหมดซึ่งตำรวจได้ดำเนินการรวบรวมพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้อง
แล้วก็จะดำเนินคดีส่งฟ้องศาลกันต่อไป ก็ชัดแล้ว ว่านายนัทพลเนี่ยกับลูกศิษย์หัวโจกอีกสี่คน
ไปร่วมกันรุมทำร้ายน้องชายแดน ใช่ค่ะเพราะว่าบาดแผลของน้องชายแดนเนี่ยเยอะเลย
หัวแตกเย็บเจ็ดเข็มแขนหักตับอ่อนฉีกขาดอย่างนี้มีร่องรอยเหมือนกับฟกช้ำตามตัวอีกเต็มไปหมด
ครอบครัวเขาเลยบอกไม่เชื่อไงว่าเล่นกันตกบันไดแล้วจะแผลขนาดนี้